ช่วงนี้มาดูความเป็นไปได้แล้วก็เรื่องราวของนักเตะไทยนะครับที่มีโอกาสได้ไปเล่นในศึกเจลีกของญี่ปุ่น อย่างเช่น ชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ไปเล่นให้กับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรรวมไปถึงคนนี้ก็คือสิทธิโชคพาโสที่จะไปเล่นให้กับทีมในระดับ เจ สาม นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสดีนะครับได้ไปพูดคุยกับนักเตะญี่ปุ่นของฮิโรชิมาซานเฟรเช่นั่นเองเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมไปถึงสตาฟโค้ชด้วยว่า โอกาสของนักเตะไทยที่จะประสบความสำเร็จในศึกเจลีกของญี่ปุ่นมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
เนื่องจากแข้งสัญชาติไทยทำผลงานเป็นที่ประจักษ์ในเวทีนานาชาติ
กับการเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดตลาดแข้งอาเซียนในหลีกญี่ปุ่น
โตชิฮิโรอาโอยามะกัปตันทีมซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ที่มีโอกาสเข้าแข่งขันในศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบ
และเคยลงดวลฝีเท้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยมองว่า

ซึ่งจะเห็นได้ว่าแชมป์ในแต่ละปีมักจะไม่ซ้ำกัน
ดังนั้นสิ่งสำคัญคือนักเตะจะต้องปรับตัวให้เร็ว
ในมุมมองของโค้ชฮาจิเมะโมริยาสึเฮดโค้ชของซานเฟรเช่ฮิโรชิมาก็มองว่า
จะถูกเบียดโดยผู้เล่นคนอื่นที่พร้อมขึ้นมาทดแทนทันที
เพราะนักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นสูงมากกับการลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง
ที่จะต้องปรับตัว คือวินัยและความตรงต่อเวลา
ซึ่งเป็น สิ่งที่ชาว ญี่ปุ่นให้ความ สำคัญเป็นอย่างมาก トレーニングコンディションを整えて 試合をすると。
ส่วนเรื่องเทคนิคในสนามเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเรียนรู้กันได้อย่างเท่าเทียมกัน
พัฒนาการของนักฟุตบอลไทยในปัจจุบันเห็นได้เด่นชัดจากสายตาของชาวญี่ปุ่น
แต่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันพัฒนาฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง
และนำประสบการณ์ที่เคยได้รับมาปรับใช้
เมื่อโอกาสค้าแข้งยังต่างแดนมาถึง
พวกเขาจะได้พร้อมสำหรับการออกเดินทางตามความฝันครั้งใหม่